การติดตั้งประตูกั้นนะคุณ

ว่าจะติดให้ครบทุกสถานี

แล้วก็การติดตั้งเจ้าประตูกั้น
ต้องใช้งบประมาณสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ

ตามสัญญาของสัมประธานเดิม
มันไม่ได้มีข้อกำหนดที่ระบุชัดเอาไว้นะคะ

แต่พอเกิดเหตุการณ์เป็นผู้โดยสาร

อันนี้คือเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร

บริเวณชาญชาลาเสร็จแล้วเก้าสถานี
เน้นไปที่สถานีที่มีคนมาใช้บริการเยอะ
มีความหนาแน่นเยอะมีการเดินทางสูง
ไม่ว่าจะเป็นสยามอนุสวรีอโศกชิดลม
แต่ทุกวันนี้ยังเหลือสถานีที่ยังไม่มีที่กั้น

เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ
แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน

ก็โพสต์ข้อความผ่านโซเชียล
บอกว่าอยากให้ติดตั้งประตูกั้นบริเวณชาญชาลาให้ครบ

อย่างเหตุการณ์เมื่อวานคือโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
ใช้เวลาสองนาทีก็สามารถนำตัวผู้ที่ประสบเหตุขึ้น
เมื่อวานเป็นเหตุที่นางสาวนัทมนต์ก้านบัวอายุ สามสิบ ปี
ตกลงไปที่รางของรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าราชเทวี

แล้วก็บอกว่าเกิดอาการวูบ
แล้วก็เป็นลมตกลงไปในรางนะครับ